มีเหตุการณ์ญาติยิงกันสาหัสนะฮะสาเหตุเพราะเรื่องของท่อน้ำทิ้ง
อ่าท่อน้ำทิ้งนี่ยิงกันสาหัสเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเช้าวันนี้นี่เองฮะ นี่สพทัพทันได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนถูกยิงบาดเจ็บสาหัส
ก็ไปที่ที่เกิดเหตุนะครับเป็นบ้านพักในพื้นที่หมู่หนึ่ง
ตำบลทัพทันอำเภอทัพทันจังหวัดอุทัยธานี คนที่เป็นมือยิงเนี่ย
คนก่อเหตุนี่เป็นอดีตตำรวจนะครับดาบตำรวจวุฒิชัยอุยสกุลอายุเจ็ดสิบสองปี
ใช้ปืนลูกโม่จุดสามแปด ยิงนายกิติศักดิ์นิโรธอายุห้าสิบห้า
ซึ่งนายกิติศักดิ์เป็นผอโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งในพื้นที่จนบาดเจ็บสาหัส
กระสุนเนี่ยเข้าไหล่ซ้ายกระสุนฝังในนะครับ ส่วนดาบตำรวจที่เป็นมือยิงนี่ก็
มีบาดแผลบาดเจ็บลักษณะถูกชกเข้าที่ใบหน้า จนบวมช้ำนะแล้วก็แตกอยู่หลายจุด
นายกิติศักดิ์เองต้องผ่าตัดนะครับต้องเอาหัวกระสุนที่ฝังในออก
ล่าสุดตอนนี้อาการพ้นขีดอันตรายแล้ว
พ่อของนายกิติศักดิ์นะฮะชื่อว่านายสนอนิโรธอายุแปดสิบหกปี
ลูกชายนี่อายุห้าสิบห้านะฮะพ่อนายสนออายุแปดสิบหก
บอกว่าดาบตำรวจวุฒิชัยวัยเจ็ดสิบสองเป็นอดีตตำรวจเนี่ยที่เป็นมือยิงเนี่ย
เป็นหลานเขยนะฮะมีศักดิ์เป็นหลานเขยบ้านเนี่ยติดกัน
แต่ทีนี้สองบ้านนี้มีปัญหาบาดหมางกันเรื่องท่อน้ำทิ้ง
เป็นท่อระบายน้ำทิ้งของบ้านดาบวุฒิชัย
ที่ฝังมาในพื้นที่ในเขตบ้านของคนเจ็บก็คือนายกิติศักดิ์
ทีนี้ตอนที่เขาดีกันเนี่ยเขาก็ให้ฝังแล้วก็เหมือนกับล้ำกันได้
แต่ทีนี้พอตอนหลังมีปัญหากันเนี่ยนะครับ มันก็เริ่มหนักขึ้น
ก็เนื่องจากท่อน้ำที่ว่าฝังล้ำมาเนี่ยท่อมันแตกด้วย
ก็เลยมีปัญหากันเรื่อยมานะครับ
นี่ตรงจุดนี้นะฮะท่านผู้ชมครับ ทีเนี้ย ทางคุณตาสนอที่เป็นพ่อคนเจ็บอะ
คุณตาสนอบอกว่าเช้าวันนี้ดาบวุฒิชัยปีนบันไดนะ
แล้วก็โผล่หัวข้ามกำแพงมา แล้วก็มาด่าว่าทางฝั่งบ้านของคุณตาสนอเนี่ย
อย่างเสียหายหายแต่ตอนนั้นก็ไม่ได้ตอบโต้อะไร
เพราะรู้ว่าเออฝั่งนั้นเขาเป็นคนยังไงก็เดินหนีเข้าบ้าน
คุณตาสนอบอกผมก็เลยไปเล่าให้กับกิติศักดิ์ลูกชายผมฟัง
ก่อนที่ลูกชายเนี่ยจะออกไปคุยที่หน้าบ้านตอนนั้นก็ไม่ได้ตามไปด้วย
เลยไม่รู้ว่าเขาคุยกันยังไงเถียงกันยังไง
ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นนัดหนึ่ง
สนอแกบอกแกก็เดินออกมาดูหน้าบ้านเอ้าลูกชายถูกยิงล้มฟุบไปแล้ว
เขาก็กะยิงหัวใจแล้วมั้งค่ะนะแต่มันไปถูกไหลเนี่ย
มันเป็นปมปัญหานะเพราะว่าท่อน้ำทิ้งเนี่ย
มันฝังเข้ามาแล้วมันไปอยู่ติดกำแพงฝั่งบ้านของคนเจ็บ
บางส่วนเนี่ยเหมือนกับถูกขุดออกมาแล้ว
หลังจากมีปัญหาเศษขยะมันไปอุดตัน
ทำให้มีน้ำเสียจากท่อเนี่ยไหลเข้ามาทางฝั่งบ้านคนเจ็บ
การขุดท่อออกเนี่ยก็ทำให้บ้านสองหลังนี้
ซึ่งความจริงก็เป็นญาติญาติกัน ระหองระแหงกันมาตลอด
ส่วนหน้าบ้านที่เป็นจุดที่เขามาเคลียร์กันเนี่ย

ยังมีคราบเลือดเนี่ยติดอยู่บนถนนเลยนะครับ
เราก็พยายามสอบถามทั้งสองฝั่งนะครับ
แต่ทั้งสองบ้านก็บอกไม่อยากให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมมากมายในตอนนี้
เพราะว่าบอกกับตำรวจไปหมดแล้ว
ส่วนเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่มีใครเห็นจริงนะ
จนกระทั่งได้ยินเสียงปืนนัดหนึ่งนั่นแหละ
ก็คงต้องรอให้ตำรวจเนี่ยสอบถามทางฝั่งของมือยิง
แล้วก็คนเจ็บถ้าเกิดว่าอาการพอจะให้ปากคำได้เนี่ย
คงจะรู้เรื่องว่าเออมันเกิดอะไรยังไงขึ้น
พันธุ์ตำรวจเอกทัพธนพลปรุงประทินนะครับ

บอกถึงเรื่องนี้นะครับบอกว่าหลังจากเกิดเหตุเนี่ย
ตัวของคนยิงในกระสุนเนี่ยมันเข้าที่หัวไหล่นะฮะ
ไหล่ซ้ายแต่มันฝังในก็เลยเจ็บสาหัส
ก็โชคดีที่ไม่เข้าถึงจุดสำคัญนะครับ
ตอนนี้ได้รับการผ่าตัดอาการก็ปลอดภัยพ้นขีดอันตรายแล้ว
ส่วนมือยิงเองก็มีบาดแผลบาดเจ็บแถวใบหน้า

ตอนนี้ก็ไปรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลเหมือนกัน
ทั้งสองฝั่งอยู่โรงพยาบาล
เดี๋ยวต้องรอให้ทั้งสองฝั่งอาการดีขึ้นก่อน

เกี่ยวกับมูลเหตุเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่ตอนนี้ระหว่างที่คนยิงกับคนเจ็บนะ
อยู่ที่โรงพยาบาลเพราะคนยิงก็ถูกชกอยู่นะ
ก็เลยให้ญาติทั้งสองฝ่ายเนี่ยมาให้ข้อมูลกับตำรวจเพิ่มเติม
เพื่อจะได้ทราบข้อเท็จจริงว่ามูลเหตุเนี่ยมันเริ่มมาจากอะไร

แล้วใครเป็นคนเริ่มก่อนอะไรยังไง
เอาเป็นว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่บอกว่า
ก็ถือว่าคืบหน้าพอสมควรจากข้อมูลที่ได้
การสอบสวนว่า อะไรมันเกิดขึ้นก่อนแล้วสาเหตุมัน มา
เพราะว่าทั้งสองฝ่ายก็ยังอยู่โรงพยาบาลแล้วก็ ไม่จากพฤติการก็ไม่ได้ไม่ได้หลบหนีอะไรนะครับแล้วก็เป็นญาติเป็นญาติกันด้วย เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เลยต้องรอสอบปากคำ
คู่กรณีทั้งสองฝ่ายเพิ่มเติมนะครับท่านผู้ชมครับ
ส่วนปืนที่ใช้ก่อเหตุเนี่ยของดาบตำรวจที่ก่อเหตุ

โอ้โหนี่ถ้าเกิดจากเรื่องการฝังท่อน้ำทิ้ง

พอมีปัญหากันขึ้นมาแล้วแม่ท่อระบายน้ำทิ้งท่อน้ำทิ้งแตกขึ้นมาอีกทีนี้ยุ่งเลยฮะ